พูดถึงขนลุกนะคะเหตุการณ์นี้เชื่อแน่ว่าใครเห็นก็ขนลุกเหมือนกัน
นะคะชาวเน็ตเขาขนลุกเขาบอกว่าแบบนั้น
หลังจากมีหญิงคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นภาพภาพถ่ายติดวิญญาณ
ชายร่างสูงใหญ่มายืนมองเด็กที่กำลังเล่นโทรศัพท์รอพ่อกับแม่อยู่
ดูชัดๆคุณผู้ชมอะเดี๋ยวขยายภาพมาเลยว่าวงแดงๆนั้นเป็นภาพชายรูปร่างสูงใหญ่จริงหรือไม่อย่างไร
แต่เขาบอกว่าที่เห็นเนี่ยมีเงาสีขาว รูปร่างสูงนะคะ คล้ายกับคน
มายืนดูเด็กสองคนเล่นเกมในโทรศัพท์อยู่ คุณผู้ชมภาพนี้ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาเอามาโพสต์ไว้ระบุข้อความว่า
รอรถสีข้าวแฮชแท็กไม่มีแอป
หลังจากภาพนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะแน่นอนแหละ
คุณดูสิเหมือนคนไหมคือก็แล้วแต่จินตนาการน่ะนะคะ
ว่าใครจะมองเป็นภาพคนหรือไม่อย่างไรแต่ว่าแน่นอนแหละ
ภาพนี้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายค่ะ
ส่วนใหญ่เห็นแล้วก็ขนลุกไปตามๆกันเลยแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณนั่นแหละ ค่ะ
สามีเป็นผู้ถ่ายภาพนี้เองระหว่างรอสีข้าว
แล้วก็เปิดไฟสปอร์ตไลท์ไว้ให้หลานสองคนเล่นโทรศัพท์มือถือ
อยู่บนแคล่ใต้ต้นไม้กลางทุ่งนา
ตอนนั้นเนี่ยมั่นใจค่ะว่ามีเพียงแค่เด็กสองคนนี้เท่านั้นแหละเพราะ
แล้วก็เห็นว่าแสงไฟในสวยดีก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้
ทีนี้พอหยิบมาดูภาพอีกทีนึงค่ะ

เป็นเงาสีขาวรูปร่างสูงใหญ่

ก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของพระภูมิเจ้าที่
จึงนำภาพนี้ไปโพสต์นะคะแล้วก็สอบถามความเห็นจากชาวเน็ต

เพราะไม่อยากฟันทงเองค่ะอยากให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายรูป
นำมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นภาพวิญญาณจริงหรือไม่
ชาวเน็ตบางคนมองนะคะเขาวิเคราะห์บอกว่าเอ๊ะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแค่แสงแล้วก็เงานั่นแหละ
รวมถึงการหักเหของแสงเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะอะก็แล้วแต่การมองของแต่ละคนนะคะ
ว่าจะมองภาพนี้เนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ค่ะ